ก็วันก่อนผ่อนผันทหารนะคะ
ก็ผ่อนผันไปค่ะ ผ่อนงวดเท่าไหร่คะ
งวดละหลายบาทอยู่ไม่ก็คือเนี่ยค่ะเขาเดินทางไปที่วัดธาตุทองนะคะ
แล้วก็คนข้างเสื้อน้ำเงินคือใครคะพี่อาผู้จัดการนะคะ
ก็ผ่อนผันไปตอนนี้นะคะยี่สิบสามนะคะอายุยี่สิบสามปีผ่อนผันได้จนถึงยี่สิบหกค่ะ
ความรู้สึกจะเป็นยังไงนะคะไปฟังเลยค่ะ
ปีนี้ปีที่สี่ครับคือรู้สึกว่าเรายังเรายังมีสิทธิ์ที่เราตามกฎหมายที่เรายังผ่อนผันได้อยู่
แล้วเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะใช้สิทธิ์ให้ฉลาด
หมายความว่าดูตัวเองว่าตัวเองยังมีหน้าที่ที่เราต้องทำมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็อันไหนคือสิ่งที่ต้องทำก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
ในเมื่อเรายังทำทุกอย่างในสิทธิ์ที่กฎหมายขีดไว้
เราก็คิดว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก่อนครับ

เราก็ควรจะตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนทุกอย่างให้ดีที่สุดตามที่เราได้เลือกเอาไว้ครับผม
ตอบดีมากค่ะเจมมา

น้องกำลังศึกษาระดับปริญญาโทอยู่นั่นเอง
ไปถึงงานวงการบันเทิงก็ค่อนข้างแน่น

เราพอจะทำได้ตามกฎหมายบ้านเมืองว่ากันอย่างนั้นนะคะ